ท่านค่ะเรียนเหลือเวลาอีกสักสองสามนาทีเรียนขอประเด็นนึง
แต่จริงแล้วอยากคุยกับท่านประเด็นนี้ละเอียดกว่านี้นะคะ
คือประเด็นผู้ชายเสื้อกันฝนสีชมพูแล้วก็มีประเด็นว่าเป็นเป็นมือปืนเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วตำรวจสรุปยังไงคะ
ก็ตอนนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวน
แต่เท่าที่เราเห็น ปรากฏภาพตามสื่อนะครับ
ก็พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วว่า คนที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ย
อยู่ในกลุ่มกาดของผู้ชุมนุม
อธิบายอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็น
ได้ค่ะ เรียนเรียนถามแล้วก็ท่านรองตอบแค่ไหนแค่นั้นนะคะ
คือในเสื้อชมพูที่เอามาใช้กันในโซเชียลมีเดียมันมีมันเหมือนมีอยู่สองคน
จริงแล้วชมพูเนี่ยมีชมพูกี่คนคะ
ชมพูที่เราเห็นตามภาพก็ในนั้นก็มีคนเดียวนะครับ
แต่ทีนี้มันมีอีกชมพูหนึ่งด้วยนะคะที่คนบอกว่า
คนนึงเสื้อกันฝนชมพูอีกคนนึงเสื้อกันหนาวชมพูเนี่ยค่ะ
คือตกลงมีกี่คนคะตำรวจแน่ใจยังคะ
ก็ในภาพที่เราเห็นตามที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยก็จะมีอยู่คนเดียว
ที่ท่านรองให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าอยู่ทางฝั่งราศดรเนี่ยนะคะ
คำถามคือผู้ชายคนนั้นตำรวจรู้ตัวแล้วสอบเขาแล้วหรือยังคะ
ทีนี้ถ้าถ้าท่านรองดูจากภาพเนี่ยในมือเขาถืออะไรคะ
ก็คงจะเห็นกันแต่ในในภาพเป็นทุกคนเห็นตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ค่ะ

ก็คงเป็นเป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะครับ
ก็ขออนุญาต สงวนเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วกัน

ตอนนี้พยานหลักฐานได้เข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้ว
มีพยานที่ได้ยินเสียงปืนหรือว่าเสียงอาวุธ
หรือได้ยินเสียงอะไรตามท่าที่เขาทำไหมคะ
ก็อย่างเรียนคุณจอมขวัญแล้วนะครับ
คือตอนนี้อย่างที่เราเราได้แจ้งพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน
ใครที่มีพยานหลักฐานนะครับ
และสามารถที่นำสู่เข้าสำนวนการสอบสวน
พอเข้าสู่ระบบการสอบสวนเนี่ย
การสอบสวนจะเป็นความลับ

เราจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
ค่ะงั้นเรียนเรียนเรียนไม่ถามถึงเขาแล้วนะคะขอ

ก็คือว่าถ้าท่านั้นคือท่าของคนที่ถืออาวุธ

คำถามคือจังหวะนั้นมีผู้บาดเจ็บแสดงตัวหรือยังคะ

ว่าตอนนี้มันเข้าสู่ระบบการสอบสวนแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวคงเมื่อผลการสอบสวนเป็นประการใด
ก็คงจะสามารถเปิดเผยได้เท่าที่เกิด
ได้ค่ะ ได้ค่ะครับผม
อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ขอบคุณท่านรองก่อนนะคะขอบคุณท่านค่ะ